เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์สลดนะที่น้องผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปี
เขาไปบอกกับคุณครูประจำชั้นว่าเขาถูกคุณตากับถูกคุณน้าที่เป็นผู้ชายสองคนเนี่ยนะ
ล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โอ้โฮ
น้องเขาบอกเลยว่าจำได้เลยครั้งล่าสุดก็คือ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งโดนไปเอง ไม่นาน
แล้วก็อยู่บ้านหลังเดียวกันมาเป็นเวลาห้าปีค่ะ
ตอนนี้ได้มีการออกหมายจับแล้วแล้วคนก็แชร์ภาพหมายจับไปในโลกโซเชียล
สุดท้ายทั้งสองคนนี้ทั้งตาทั้งน้าก็ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิแต่พอทั้งสองคนไปมอบตัวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
เขาปฏิเสธค่ะ โลกโซเชียลแชร์ภาพนี้ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะ ค่ะ
ในพ่วงงอกคำอายุแปดสิบสามแล้วนะนี่คือตานะอายุเยอะแล้วอะค่ะ
นายธวัชชัยงอกคำอายุยี่สิบหกปีหรือนายบอย
คนนี้เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีในจังหวัดชายภูมิ
พนักงานสอบสวนเขารวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ศาลจังหวัดชายภูมิออกหมายจับมาเรียบร้อยข้อหาข่มขืนกระทำชำเราหญิงสาวซึ่งเป็นหลานสาวแท้ๆ
อยู่บ้านเดียวกันมาห้าปี แล้วก็สองคนนี้หนีไปนะ
สุดท้ายพอมีภาพเผยแพร่ในโลกโซเชียลก็ติดต่อพนักงานสอบสวนขอเข้ามอบตัว
ทีมข่าวแท้รัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะคะที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุไปคุยกับคนในครอบครัวค่ะ
พอไปถึงเจอกับลูกชายคนโตของหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือลูกชายคนโตของในพั่ว
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อยอยู่บ้านไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหรอกให้ไปถามแม่ก็แล้วกัน
เราส่งคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเรานะคะติเนี่ยค่ะ
ก็ไปคุยกับภรรยาของในพั่วนะคะซึ่งก็เป็นคุณยายของเด็กผู้เสียหาย
แต่เป็นยายเลี้ยงนะคะก็ไปถึงบ้านในช่วงค่ำอะค่ะ
ก็ยายเลี้ยงของเด็กผู้เสียหายเนี่ยบอกว่ารู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเร็วนี้เอง
รู้จริงเพราะทุกวันก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้ากลับบ้านก็ค่ำแล้วอะ
พั่วเผาถ่านอยู่ที่บ้านก็มีหน้าที่คอยดูแลหลานสาว
อายุสิบสี่คนนึงนี่เป็นผู้เสียหายแล้วก็อีกคนนึงเก้าขวบ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรระหว่างในพวกกับหลานสาวจนสองเดือนก่อน
อยู่ดีในพั่วหายออกไปจากบ้าน
หายไปไม่บอกไม่กล่าว ไม่บอกไม่กล่าวหายไปเลย
ส่วนหลานสาวก็มีตำรวจมารับตัวไป
ยายเลี้ยงคนนี้ก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยในพั่วโทรหานะ

แล้วก็บอกว่าขอโทษ

คุณยายเลี้ยงคนนี้ก็เลยบอกว่าก็แปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พั่วบอกว่าเนี่ยหลานสาวแจ้งจับข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ
พั่วบอกว่ายอมรับแค่ว่าใช้มือจับอวัยวะเพศหลานสาว

แต่ว่า ทำ อนาจารใช้ มือจับ
ตัวภรรยาในพั่วก็เลยถามไงว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ในพ่วงไม่ตอบนะแล้ววางสายใส่ไปเลย ค่ะอ้าว
ติดต่อมาอีกครั้งก็คือบอกว่าจะมอบตัวกับตำรวจแล้วนะ
คือตัวหลานสาวเนี่ยนะคะแจ้งจับทั้งในพั่วและในบอย
ซึ่งตัวยายเลี้ยงของเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย
ก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะคะ

เพราะว่าเห็นในพั่วเลี้ยงดูหลานสาวมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าแม่ของหลานสาวมีอาการคล้ายกับเป็นคนสติไม่สมประกอบ

ส่วนตัวในบอยหนึ่งในผู้ต้องหาอีกคนที่เป็นน้าชายของเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย

ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
นี่คือหน้าตาของในบอยหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ
บอยเป็นน้าชายของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายนะคะอายุ๒๖

ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
อันนี้ภรรยาของในพั่วเป็นคนเล่าให้ฟัง

ก็เลยย้อนถามแกว่าขอโทษทำไม
พ่อขอโทษหลายๆว่าหลานน่ะแกล้งจับพ่อแล้ววะฮะอ้าวจะจับทำไมล่ะจับ
ทำไมต้องจับ ก็เลยถามแก แกก็บอกว่า ก็อะไร ก็ไม่ได้ทำอะไร
ตอนแรกแกบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเนอะแกก็ไปไปแล้ววันหลังมาอีก
แกก็มาขอโทษอีก วันที่สองมาแกก็มาขอโทษอีก อ้าวพ่อได้ทำเขาจริงไหม
เขาก็บอกว่าไม่ได้ทำแต่จกเฉยเฉยแกว่าอย่างงี้อ่า
จกเฉยเฉยเนี่ยจกจกเขาทำไม แกก็พูดเท่านั้นแหละแกก็ไปเลย
และไม่ติดต่อมาอีกเลยเพราะว่าเขามีแฟนอยู่คนนึงอยู่ขอนแก่น
คนนี้แหละที่มาว่ามาเล่นอยู่บ้านเนี่ย มาคุยมาอะไรที่นี่ตาก็ห้าม
แล้วพี่กลับมาตอนแรงแต่พี่ไม่ได้นั่นนะ พี่ไม่ได้มานั่งอยู่กับเขา
แต่ได้ยินแต่เขาบอกว่าจะมาขอ จะมาขอแล้วทีนี้ตาก็บอกว่าให้เขาเรียนจบก่อน
แล้วค่อยมา แล้วทีนี้เขา ก็เลยแบบว่ากลับไปบ้าน
ให้กลับไปบ้านไปหาตังค์ก่อนค่อยมาแต่งพ่อไม่ได้ห่วงได้ห้ามดอก
ก็เขาอยู่กับตาเขาตลอดวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็ต้องอยู่ตลอด
สองคนเลยนะหลานเขาสองคนอะก็อยู่ด้วยกันตลอด
แล้วลูกเราล่ะครับ ลูกเราก็ไปไปมามาจ้ะ
เขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเขาก็ไปทำงาน
ภรรยาของในพั่ว วัยแปดสิบสามหนึ่งในผู้ต้องหา
ก็รับกับภรรยาตัวเองว่าจกเฉยเป็นภาษาท้องถิ่นนะภาษาอีสาน
ก็คือเอามือล้วงเอามือจับเฉย แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเกินกว่านั้น
แค่นั้นก็ไม่ได้แล้วนะคะหลานสาวอายุแค่สิบสี่เท่านั้นเองอะค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งผู้ต้องหานะคะน้าชายก็คือในบอยเนี่ย
บอยบอกว่าไปมอบตัวกับตำรวจแต่ว่าได้มีการยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวออกมานะคะ
ก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศค่ะเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าสาเหตุที่หลานสาววัยสิบสี่ปีไปแจ้งจับ
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุไปแจ้งจับเขาทำไมสองเดือนก่อน
หลานสาวไปบอกกับครูประจำชั้นที่โรงเรียนว่าถูกตา
ห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ตัวในบอยผู้ต้องหาอีกคนอ้างว่า
เขาก็ไม่รู้ว่าในพั่วล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือเปล่า
จนกระทั่งหลานสาววัยสิบสี่ให้การเพิ่มเติมว่า
ถูกในบอยน้าชายล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ครั้งล่าสุดก็คือวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ในบอยอ้างว่า สามสิบ กรกฎาคมเนี่ย
ตัวเองไม่อยู่บ้านนะ ไปแวะเอาหมวกกันน็อก ค่ะ
ที่เห็นว่าที่บ้านในพั่วอยู่กับหลานสาว
แล้วก็ช่วยกันเผาถ่านอยู่ตัวเองไม่ได้อยู่บ้าน

แล้วก็มีพี่ชายคนโตอีกคนนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่

เขาเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้าน
ก็เลยไม่เข้าใจว่าหลานสาวแจ้งจับเขาทำไม
อ้างว่าวันที่หลานสาวบอกว่าถูกล่วงละเมิดล่าสุด สามสิบ กรกฎาคมเนี่ย
เขาแค่เข้าไปเอาหมวกกันน็อกแค่นั้นเอง
เขาก็เลยคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากหลานสาววัยสิบสี่ปี
คิดว่าตัวเขาเองกับตัวในพั่วขัดขวางเรื่องความรัก
ที่ว่ามีหนุ่มมาตามจีบแต่ว่าก็ยังอยากให้เรียนจบก่อน

ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องนี้ในบอยอ้างแบบนี้นะคะ
บอยก็ยืนยันว่าไม่ได้ก่อเหตุ
เพราะว่าตลอดช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ตัวเองทำงานดูแลลูกที่ป่วยเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ตลอด
คือวันนั้นที่เขากล่าวหาผมเนี่ยคือวันที่สามสิบผมไม่ได้อยู่บ้านเลยนะ
แล้วแต่เราก็เข้าไปในบ้านถูกไหม
ใช่ครับเข้าไปเอาหมวกกันน็อกแล้วก็ออกมาเลย
แต่ว่ามันก็มีพยานที่เขาอยู่นั่นอยู่นะ
ทั้งผู้เป็นพ่อผมก็เหมือนกัน
ทั้งพี่ชายแล้วก็เพื่อนบ้านอีกนะที่เขานั่งกินเหล้าอยู่ที่นั่น
คือผู้ชายคนนี้เขาคบกับน้องมาเนี่ย

คือเขามาเปิดตัวเขาบอกพ่อพ่อ
ผมเนี่ยว่าเออจะพาแฟนมาบ้าน มาให้พ่อรู้จัก

ถามมาด้วยเออเป็นไงคบกันกี่เดือนแล้ว
ฝั่งผู้ชายว่าผมมาหาน้องทุกวัน
ออกมามาเจอกันอยู่โรงเรียนแต่เขาไม่ได้เข้าบ้านนะ
พ่อผมก็บอกว่าเออถ้าถ้ามาน่ะให้ให้มา
พาผู้ใหญ่มามาพูดดีจะเอายังไงแต่ต้องแต่งนะ
ยืนยันครับยืนยัน ยืนยันว่ายืนยันว่าบริสุทธิ์จริงครับ
บริสุทธิ์ยังไง ก็ผมจะไปมีเวลาอะไรกับเขาอะครับ
ผมไม่ข่มขืนเขาเนี่ยผมรักษาลูกผมเนี่ยไปโรงพยาบาลมหาราชเนี่ย
ครั้งละสามเดือนสองเดือนบางทีได้นอนอะเริ่มแรกครับ
แต่ ตัวตาอายุแปดสิบสามบอกว่าแค่จับเฉยๆไม่ได้ข่มขืน อืม
ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าก็เข้าข้อหาแล้วแน่นอนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชายภูมินะคะ
ไปคุยกับนางสาวสุชีวาบุญกอง
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชายภูมิ

อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ที่บ้านพักเด็กค่ะ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ได้นำเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้เสียหายมาอยู่ในการดูแลด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ให้เด็กทำกิจกรรมเพื่อเยียวยาสภาพจิตใจค่ะ
ไม่ให้คิดถึงเรื่องในอดีตตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น
เริ่มสดใสร่าเริงมากขึ้นนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ยังขอไม่เปิดเผยอะไรมากนัก
จากนั้นค่ะนักข่าวของเราก็ไป
พยายามคุยกับอาจารย์ประจำชั้น
ของน้องผู้หญิงอายุสิบสี่ผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งอาจารย์ประจำชั้นเป็นคนที่เรียกน้องมาคุย
เพราะว่าได้ยินเพื่อนของน้องคุยกัน

ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยตากับน้าชาย
แต่อาจารย์คนนี้ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวของเราเพิ่มเติมค่ะ
ก็ต้องไปดูความคืบหน้าทางคดีกันต่อ
พันตำรวจโทบุญยงสอนสุขสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิบอกว่า
ผลการตรวจร่างกายของน้องผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปีผู้เสียหายพบว่า
มีร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์จริง
แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ไม่พบอสุจิในช่องคลอด
ซึ่งในพั่วซึ่งเป็นตากับในบอยที่เป็นน้าชาย
ก็เข้ามอบตัวแล้วทั้งคู่ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน
พนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมิ
บอยที่เป็นน้าชายญาตินำหลักทรัพย์ สามแสนห้าหมื่น บาทยื่นประกันตัวออกไป
ได้รับการประกันตัวออกมานักข่าวของเราก็เลยไปคุยได้
ส่วนตาในพั่วเนี่ยค่ะไม่มีหลักทรัพย์มาประกันตัวนะคะ
ซึ่งพฤติกรรมของทั้งสองคนเนี่ยตามที่น้องผู้เสียหายให้ปากคำ
น้องเขายืนยันว่าในพั่วกับในบอยซึ่งเป็นตากับน้าชาย
ล่วงละเมิดทางเพศจริงตั้งแต่เรียนอยู่ปหก
ป หก เทอมสองต่อเนื่องมาจนถึงม สาม
ในพั่วล่วงละเมิดทั้งหมดสี่ครั้งส่วนในบอยมากกว่าสิบครั้ง
พอล่วงละเมิดเสร็จขู่ด้วยนะคะห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร
จนสุดท้ายอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำชั้นมารู้เรื่อง

ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็เตรียมเรียกตัว
แฟนของเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีผู้เสียหายมา
เป็นเรื่องของอยากจะคบหากับแฟนคนนี้หรือเปล่า
ก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาให้เอาผิดน้าชายกับตาอะไรแบบนี้นะคะ
กรณีเหตุข่มขืนภายในครอบครัวแบบนี้
เราก็อ่านกันมาหลายข่าวแล้วเหมือนกัน
คือไม่รู้ว่าอยู่กับครอบครัวหรืออยู่คนเดียวอันไหน